อันนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถแบ็คโฮคุณผู้ชมฮะ
กำลังจะถอยลงจากรถทราวเลอร์จะลงไปเกลี่ยหน้าดินนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
ปรากฏว่าแบ็คโฮมันลื่นถลายลงมาครับ
คนที่อยู่ในนั้นพยายามกระโดดลงมาไม่ทันครับ
เป็นอย่างนี้ฮะเอียงกระเท่เร่อย่างนี้เลย
แล้วเกิดขึ้นหกโมงครึ่งตอนเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ทางรองสารวัตรสอบสวนสภ.สัตหีบพอรับแจ้งเหตุปุ๊บ
รีบไปเลยครับนี่ฮะเป็นบริเวณเชิงเขาซอยหุบเขาสวรรค์หมู่เจ็ด
อำเภอสัตหีบไปพร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบครับ
นี่คุณผู้ชมตรงจุดนี้มันจะเป็นเนินเขานะชันเลยล่ะ
จะเห็นรถแบ็คโฮพลิกตะแคงซ้ายครับที่ห้องคนขับเจอร่างผู้เสียชีวิต
คือนายอัธพลทองนาคอายุห้าสิบปีเป็นคนขับ
ร่างของเขาเนี่ยโดนรถ ทับติดกับดินเลยครับ
โอ้โหนี่ดูสิคุณผู้ชมคือจะกระโดดหนีอยู่แล้ว
รถมันเอียงมาแล้วก็ทับแล้วรถหนักมาก
ใช่ฮะก็ศีรษะของเขาออกมาโผล่มาเหนือดินนะครับ
นอกตัวรถแบ็คโฮห่างออกไปสิบเมตร
มีรถเทรลเลอร์ที่บรรทุกรถแบ็คโฮนี่แหละ
เป็นรถเทรลเลอร์สีขาวนะคุณผู้ชมฮะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่
เบื้องต้นหน่วยกู้ภัยนำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลสัตหีบ
กิโลเมตรที่สิบครับก่อนจะติดตามญาติให้มารับศพผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศลต่อไปฮะ
ไปถามนายจ้างชื่อว่านายจำลองเป็นนายจ้างของผู้เสียชีวิตนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุก็มีการขับรถเทรลเลอร์บรรทุกรถแบ็คโฮมาอีกทีนึง
ออกมาจากตัวบริษัทจะเอารถแบ็คโฮลเนี่ยมาลงปรับพื้นที่ไร่มันบริเวณนั้นแหละ
ช่วงจังหวะที่ นายอัธพลผู้ตายกำลังจะขับรถแบ็คโฮลลงจากเทรลเลอร์ครับ
รถมันลื่นนะ ลื่นถลายลงมาโอ้โหแล้วก็พลิกคว่ำเลย
ผู้ตายพยายามกระโดดหนีออกจากตัวรถแล้วแต่ไม่พ้นครับ
โอ้โหโดนทับเข้าไปเสียชีวิตเลยฮะญาติเมื่อสักครู่เนี่ย
มาเห็นร่างก็ร้องไห้เลยครับแสดงความเสียใจด้วยจริงฮะ